บอกว่าเธออยากจะอยู่ช่วยทีมไทยถึงแม้จะอยู่แค่สามนัดนะครับ
ในรอบแรกแต่เธอบอกว่าสองเกมที่เหลือเธออยากจะพาทีมเก็บชัยชนะ

คือก่อนหน้านี้นะครับเกมที่แล้วเราต้องการหนึ่งคะแนนแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะต้านทานจีนไว้ได้
แต่ก็แน่นอนครับทุกคนก็ตั้งเป้าว่าเกมกับจีนเนี่ยก็อยากจะสู้ให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจจะมาเก็บหกคะแนนเต็มในสองเกมที่เหลือ
ไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ก็จะลงช่วยทีมนะครับเพียงแค่ สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นนะครับ
ชาติไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกได้นะครับ

บอกว่าถึงแม้จะไม่อยู่ช่วยทีมต่อ

แต่เธอก็อยากจะสร้างบริษัทพาทีมไทย
เล่นบอลโลกอีกสมัยหนึ่งนะครับ
ส่วนวราพรบุญสิงห์ผู้สาประตูมือหนึ่งของไทยที่บาดเจ็บในเกมแรกที่แพ้จีนไป
ล่าสุดรอเช็คอาการบาดเจ็บบริเวณเข่าซ้ายแล้วก็หน้าแข้งที่ประทะกับผู้เล่นจีน
เจ้าตัวก็เชื่อว่าจะหายทันพบกับจอแดนอย่างแน่นอนครับ

วันที่ เก้า เมษายนแล้วก็เจอกับฟิลิปปินส์ซึ่งดูแล้วน่าจะไม่ธรรมดาซะแล้วแหละครับ
วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ
หมายเราคือเก็บหกคะแนนเต็มเพื่อการันตีการเข้าที่สองนะครับ
แล้วก็จะไปบอลโลกอีกสมัยหนึ่งที่ฝรั่งเศสในปีหน้าครับ

ศูนย์ สุพรรณบุรีเสมอกับบุรีรัมย์ไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ

แพ้ให้กับราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อสองครับ